คุณผู้ชมครับมาติดตามกรณีของน้องชมพู่
จำได้ไหมฮะน้องชมพู่หายออกไปจากบ้าน
แล้วก็ทีนี้ทางครอบครัวทางคนในชุมชน
ก็ยังมีความสงสัยนะฮะตอนนั้นค้นหากันในป่ากันใหญ่เลยนะ
จนเจ้าหน้าที่ไปเจอเพราะน้องหายไปประมาณ สามสี่ วัน
แล้วก็พบเป็นศพ พบร่างน้องเนี่ยนะครับก็ สภาพเนี่ยเปลือย
เสื้อผ้าเหมือนถูกถอดออกหมดเลยนะครับ
ทีนี้ล่ะครับ ญาติญาติก็ยังคาใจสงสัย
เกี่ยวกับเรื่องของใครพาน้องเข้าไปในป่า
หรือว่ามีการกระทำชำราวอะไรหรือเปล่า
แม้ว่าผลจากการชนะสูตรหรือการตรวจสอบ
จะไม่พบว่ามีร่องรอยการถูกทำร้าย
หรือการถูกอนาจารย์ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
แต่ว่าทางญาติก็ยังติดใจสงสัยอยู่
เมื่อวานเนี่ยนะครับจริงแล้วต้องเป็นวันที่ต้องมีการชาปนกิจ

คือจริงเมื่อวานวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเนี่ย
ทางญาติทางครอบครัวตัดสินใจว่าจะเผาศพน้องชมพู่
แต่ปรากฏว่ายกเลิก
ยกเลิกการเผาออกไปก่อนนะครับ
เพราะว่าแม่ของน้องชมพู่เนี่ย
คืนก่อนที่จะเผาคือคืนวันที่สิบหกต่อเนื่องถึงวันที่สิบเจ็ด

คุณแม่เนี่ยฝันนะฮะฝัน
ฝันไม่ดีเหมือนมีลางร้ายเกี่ยวกับเรื่องของลูกสาว

เกิดอาการสับสนวุ่นวายใจผิดปกติ
เหมือนมันมีอะไรเหมือนลูกสาวอยากบอกอะไร
เธอก็เลยตัดสินใจครับคุยกับคนในครอบครัวบอกว่า
เรายังไม่เผาศพลูกดีกว่า
ยกเลิกพิธีชาปนกิจไปก่อน

นำศพลูกนำศพน้องชมพู่วัยสามขวบ

ที่สถาบันนิติเวศโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อให้แพทย์ช่วยชนะสูตรร่างของน้องชมพู่อย่างละเอียดอีกครั้ง
และอยากให้ตำรวจช่วยคลี่คลายคดี
ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวด้วย
ซึ่งส่วนตัวผู้เป็นแม่ยังคงเชื่อนะครับว่า
มีคนพาน้องขึ้นไปบนภูเหล็กไฟอย่างแน่นอน

อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารก็เป็นที่ที่เกิดเหตุนะ

แล้วก็การไปพบศพน้องก็พบศพอยู่ห่างจากบ้านประมาณสองกิโลเมตร
ทีนี้ผู้เป็นแม่บอกว่ายังเชื่อว่ามีคนพาน้องขึ้นไป

และคาดว่าต้องเป็นคนในหมู่บ้านที่รู้จักเส้นทางดี
และเป็นคนที่รู้ความเคลื่อนไหวของครอบครัว
หรือความเคลื่อนไหวของคนในชุมชนเป็นอย่างดี

คนในชุมชนจะรู้ว่าเป็นคนที่น่าผิดสังเกต
และอีกอย่างหนึ่งเขาไม่น่าจะรู้เส้นทางในป่านะครับ
แล้วก็คุณแม่บอกว่าเส้นทางที่ในป่าเนี่ย
จากบ้านไปพบศพลูกเนี่ย
เป็นจุดที่เดินขึ้นไปอย่างยากลำบาก
ตัวน้องเองเดินไปเองไม่ได้อยู่แล้ว
น่าจะมีคนที่รู้เส้นทางและพาน้องขึ้นไปนะครับ
เราเชื่อว่าต้องมีคนอุ้มน้องไป
แต่เราหาหลักฐานไม่ได้นะคะ

ตำรวจก็เลยแนะนำว่าคุณแม่จะลองผ่าพิสูจน์อีกไหม
แม่ก็เลยโอเคค่ะให้ไปเลยค่ะ
เพราะว่าน้องเสียไปแล้วเราก็ต้องได้ตัวคนร้ายค่ะ
เพราะว่าแม่มั่นใจว่าต้องมีคนอุ้มไปไม่ใช่น้องไปเองค่ะ นะครับ
จากที่จะเผากันวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมก็เลยไม่ได้เผานะครับแล้วก็
พร้อมกับทางญาติและเจ้าหน้าที่ตำรวจ

นำศพส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพมหานครต่อไปนะฮะ
ทางด้านของลุงของน้องชมพู่นะครับก็คือนายชัยพลวิพาที่เดินทางมานำศพของน้องชมพู่มาที่โรงพยาบาลตำรวจเปิดเผยนะครับว่า
กับแม่ของน้องชมพู่ อยากจะได้ความชัดเจนของผลการชนะสูตรอีกครั้ง
ทั้งนี้หากผลออกมาเป็นเหมือนเดิม คือชนะสูตรว่าน้องเนี่ยไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับก็ ต้องยอมรับนะแต่การตรวจครั้งนี้
มันอาจจะมีอะไรที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นและเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ได้
ว่าใครกระทำต่อน้องชมพู่หรือใครลักพาตัวน้องไปนะครับ
เพราะลุงเองพ่อแม่น้องชมพู่เองแล้วก็ญาติมั่นใจว่าน้องเนี่ย
ไม่ได้ขึ้นไปบนเขาเพียงคนเดียวแน่นอนนะครับ
ขณะที่ตำรวจสพกกตูมนะครับก็ตอนนี้ได้ทำการสอบปากคำ
ผู้ต้องสงสัยทั้งแปดคนหลังสอบปากคำได้เก็บ ดี เอ็น เอ ทุกคนไว้
เพื่อที่จะตรวจเปรียบเทียบว่ามีความเชื่อมโยงกับคดีหรือไม่อย่างไรนะครับ
ก็ถ้ามีความคืบหน้ารอติดตามให้ทราบแน่นอน
เพราะว่าทางครอบครัวยังคาใจว่าเป็นการเสียชีวิตอย่างปริศนา
เสื้อผ้าเสื้อผ่อนมันไม่ติดตัวไม่ติดร่างน้องเลยนะฮะ
ค่ะแล้วใครเป็นคนถอดอันนี้ครอบครัวเป็นคนเป็นกลุ่มที่ยังคงสงสัยอยู่เนี่ยนะคะ